ช่วงตลอดตลาด

เข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้ากันนะคะ
ดูซิว่าวันนี้จะมีราคาปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะคะ

คงที่อยู่ที่๑๔๐บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองนะคะมาดู
ปลากันบ้างนะคะปลานินค่ะเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม
ปลาทูนึ่งค่ะหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อเข่งปลาสลิดสองร้อยบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนปลาช่อนเลี้ยงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ